ถึงแม้ว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
จะบอกว่าอัตมาไม่เคยอนุญาตให้วัดไหน
ไปทำรูปปั้นไอ้ไข่หรือตาไข่ให้ไปประจำอยู่ที่วัดไหนให้คนกราบไหว้เนี่ย
แต่ก็มีเยอะแหละเรานำเสนอสักจุดหนึ่งแล้วกัน
สักหลายจุดแล้วกัน จุดแรกนะคะที่วัดทุ่งขออภัยค่ะ
วัดหัวทุ่งน้อยอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
หลังจากที่ชาวบ้านทราบว่ามีการนำรูปปั้นไอ้ไข่
มาประจำอยู่ที่นี่มาตั้งอยู่ที่นี่คนไปกันเยอะเลย
ไปกราบไหว้ขอพรกันนะคะโดยเฉพาะเขาไปจับจ้อง
เลขทะเบียนรถกระบะที่ใช้แห่ไอ้ไข่ในวันบวงสวง
ก็คือสิบสามกันยายนที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้นะคะ
มีขันน้ำมนต์ด้วยอยู่แถวนั้นเขาก็ไปจับจ้องกัน
จินตนาการมองไปกันต่างนานานะคะ
เอาที่จุดอื่นก็มีที่สุโขทัยค่ะ วัดหนองทองอำเภอเมือง
จังหวัดสุโขทัยค่ะจุดนี้ก็มีรูปปั้นไอ้ไข่
เช่นเดียวกันนะคะแล้วคนก็ไปกราบไหว้ตลอดทั้งวันเลย
บรรยากาศคึกคักค่ะชาวบ้านเข้าไปหาอะไรดีดี
จากเศษปลายประทัดที่มีชาวบ้านมาจุดแก้บนจุดเยอะด้วย
แสนนัดนะคะแล้วเขาบอกว่าที่มันต้องมาจุดเพราะว่า
ก็มาขอไงขอจากไอ้ไข่แล้วได้ไปเนี่ยงวดที่แล้ว
นอกจากนี้ชาวบ้านบางคนนะคะก็ไปล้วงล้วงลูกปิงปองในหายสีทอง
วางอยู่ด้านหน้ารูปปั้นไอ้ไข่จะเอาไปเสี่ยงโชคงวดนี้นะคะ
ก็ดูกันแล้วกันนะคะว่าเขา ได้ อะไรไปมีห้ามเล่น หวย ด้วยลง
ก็แก๊กก็แก๊กก็โชว์ขึ้นมาให้ดูนะฮะอะผมพาไปเชียงใหม่แล้วกัน
ถึงแม้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่ามันไม่มีหรอกนะสาขาของไอ้ไข่
แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นกระแสไปแล้วมันเป็นกระแสฟีเวอร์
คล้ายกับจตุคามรามเทพสมัยก่อนไปแล้วว่าโอ้โหคนก็แห่ไป
มีการเชิญไอ้ไข่ไปตรงไหนคนก็จะแห่ไปนะฮะอย่างวัดท่าใหม่อีกที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านก็ไปเหมือนกันนะแห่ไปกลับไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่
ขนาดเท่าองค์จริงนะฮะก็ต่อเนื่องกันคนดูแลวัดชี้แจงแล้วว่า
ห้ามชาวบ้านปิดทองคำเปลวนะนะโดยเฉพาะบริเวณจุดยุทธศาสตร์ของไอ้ไข่เนี่ย
ตรงไอ้ไข่นั่นแหละนะฮะอย่าไปติดนะ
ให้เหตุผลว่ามีคนไปค้นหาประวัติของไอ้ไข่มา
แล้วพบข้อมูลว่าไม่ชอบให้ใครไปยุ่งเกี่ยวกับจุดยุทธศาสตร์ของเขา ค่ะ
ทางวัดก็เลยประกาศห้ามอย่างเด็ดขาดนะฮะ
พอชาวบ้านรู้ข่าวนี้ก็เลยเปลี่ยนไปไปแปะตรงอื่นแทนเอาแก้มเอ่ยแค้นเอ่ยอะไรเอ่ยบางคนก็ไปแปะก้นเอ่ยอะไรเอ่ย
สุดท้ายก็เหนือสิ่งอื่นใดคือเขาก็อยากได้โชคลาภแหละ
แปะตรงไหนก็แล้วแต่ก็อยากได้โชคลาภจากจากไอ้ไข่แหละนะครับ
เป็นที่พึ่งทางใจในช่วงนี้ไปนะครับ ค่ะ
ที่วัดโสมณัฐตุ้มท่าอำเภอเมืองจังหวัดพยาวมีเหมือนกันค่ะ
มีรูปปั้นไอ้ไข่ชาวบ้านทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่ไปกราบไหว้ขอพรนะคะ
รวมถึงจุดประทัดเส้นไหว้ขอโชคขอลาบ
จะสังเกตว่าทุกคนจะปิดแผ่นทองคำทั่วร่างไอ้ไข่ก็คือตามใบหน้าแล้วก็จุดต่าง
ซึ่งล่าสุดเจ้าอาวาสยังนำรูปหล่อไอ้ไข่ขนาดใหญ่มาตั้งเพิ่มด้วย
เพราะว่าทองน่าจะเต็มองค์แล้วก็เลยตั้งองค์ใหม่ให้ชาวบ้านได้ขอโชคขอลาภอีกจุดหนึ่ง
จะได้ไม่ไปรวมกันจุดเดียวไงบางทีช่วงนี้อย่าใกล้กันมากนะคะ
อย่าลืมนะคะกาดอย่าตกหลวงพ่อก็เลยเอาไปวางไว้อีกจุดหนึ่งให้กระจายกันไปไปกราบไหว้ ครับ
ส่วน ก้านทูบ จุดนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเลขปลายประทัดก็มีเหมือนกัน

ถูกต้องนะครับอ่าไปวัดดงเศรษฐีครับอำเภอหนองขายอย่างที่อุทัยธานีนะฮะ
ชาวบ้านไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะเพราะว่าก็จัดให้ญาติโยมที่เลื่อมสายศรัทธาหลวงปู่ทวดแล้วก็กุมารเทพไอ้ไข่
ก็ไปร่วมพิธีก็มีการแสดงลิเกจุดประทัดขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่
ชาวบ้านก็ไม่พลาดไปดูเลขปลายประทัดกัน
นำไปเสี่ยงโชคกันมากมายนะครับ
คนเยอะนี่อันนี้คือเลขปลายประทัดนั่นเองนะฮะ
ยังมีอีกหลายที่แต่ว่าช่วงนี้เราก็เป็นเรื่องราวของไอ้ไข่
ต่อเนื่องจากดราม่าที่เกิดขึ้นแหละนะฮะ

คุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
มองสิบคนก็ใช่ว่าจะมองเห็นเหมือนกันทั้งสิบคน ใช่ค่ะ
และทั้งสิบคนก็ไม่ได้ถูกรางวัล

แต่ว่าก็เพื่อความกระชุ่มกระชวย